คุณผู้ชมครับเรื่องของขโมยขโจรนะฮะให้ดูกันหน่อย
ในห้าง โอ้โหแล้วมีผู้หญิงคนนึงครับเนี่ยครับไปคว้าเอาเลย
เฉยแบบนั้นไม่ได้นะครับ
ใครจะเชื่อครับในห้างครับคือก็รู้ทั้งรู้นะครับ
ว่ากล้องมันเต็มไปหมดนะครับ คืออย่างนี้ครับผู้หญิงคนนี้ครับ ใช่
เข็นรถเข็นมาน่าจะเป็นหลานมั้งผมไม่แน่ใจนะ
มากับเด็กด้วย มากับเด็กอะ พอสักพักอะผ่านมา
ที่ร้านตรงนี้ลักษณะท่าทางตอนแรกเนี่ยเหมือนจะมาดู
อาจจะเลือกสินค้าเนาะ เห็นพนักงานอยู่ข้างใน นี่ส่อง
แบบนั้น อาศัยทีเผลอครับคว้าแบบนี้แล้วไม่ถามด้วยนะ
ราคาเท่าไหร่คว้าไปปั๊บไปเลย
แล้วพนักงานในร้านสองคนไม่ทันได้สังเกตไง เนียนมากเลย

ที่ร้านอินฟินิตี้เซ็นทรัลเวสเกจอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี

ที่ แคชเชียร์ป่ะ ไม่ แน่ใจเหมือนกันนะถ้าคิดแบบนั้น
คุณก็ต้องเอาหาวิธีการจ่ายให้ได้ถูกไหม

โอ้โห เนี่ยครับ ยังไง

สร้อยคอเงินพร้อมจี้ที่ตั้งโชว์ไว้อยู่หน้าร้าน

ทีนี้ยังไงผู้เสียหายเขาก็เอาคลิปนี้ไปโพสต์เอาไว้ด้วยนะครับ
ชาวเน็ตเขาก็มาแสดงความเห็นกันเยอะนะครับ
โอ้โหเอาไปแบบนี้ไม่สนใจเจ้าของเลยเหรอ
ไม่สนใจพนักงานในร้านเลยเหรอ
คือเอางี้ละกันถ้าตั้งใจจะซื้อ
ก็ต้องมาถามข้างในถูกไหม ค่ะ
มาถามว่าเอ๊ะน้องน้องสร้อยนี่จี้เนี่ยราคาเท่าไหร่

แบบนี้ไม่ได้นะครับ แต่คือเขาไม่ได้มีท่าทีแบบมองซ้ายมองขวาไงคุณนึกออกไหมคือเดินไปเหมือนหยิบจับแล้วก็ สวยดีอย่างเงี้ย
คือไม่ได้มีท่าทางเหมือนคนจะแบบมีพิรุษจะขโมยของอะ
ก็ถ้ามีความตั้งใจจะขโมยแล้วลักษณะท่าทางแบบนี้ก็ต้องบอกว่าเนียนมาก

เอายังไงดีถ้าคุณพี่ไม่ได้ตั้งใจเอามาคืนเขาแล้วกันเนาะมาคุยกันดีกว่า